ร้องได้ให้ล้าน สวัสดีค่ะ

หยุด เสาร์อาทิตย์นะครับ

ในรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่ง

หยิบไปเลยค่ะหนึ่ง ล้าน บาทหนึ่งล้าน บาทครับ

เราก็ทำหน้าที่ของเราได้อย่างเต็มที่นะครับ
แล้วก็สมบูรณ์แบบนะครับส่งนะครับน้องแก้ม
นักสู้ชีวิตของเราต้องการเงินหนึ่งแสนบาท

ประสบความสำเร็จไปแล้วเรียบร้อย
มีหลายคนที่เราภูมิใจมากพูดถึงน้องแก้มก็เลยนึกถึงเด็กในวัยเดียวกันคุณผู้ชมคะ
จำได้ไหมน้องลินที่เคยมากับคุณแม่ที่คุณแม่มือพิการจำได้ไหมคะ
ใช่ครับที่อยู่จังหวัดพยาว
นอกจากปัญหาที่ต้องเลี้ยงดูคุณแม่แล้วปัญหาหลักเลยก็คือห้องน้ำที่บ้านเนี่ยชำรุดซุดโทรมจริง
คือไม่ปลอดภัยไม่มิดชิดแล้วที่บ้านก็อยู่กันผู้หญิงสองคน สองคน
แล้วก็เคยมีกรณีมีคนแบบว่าปีนมามาแอบดูน้อง
บ่อยนะบ่อยหลังจากเทปออนแอร์
ก็มีท่านผู้ใจดีท่านผู้ใจบุญนะคะยื่นมือเข้ามาช่วย
ตอนนี้ก็ไปสร้างห้องน้ำของน้องนะคะเสร็จเป็นที่เรียบร้อย
แล้วตอนนี้น้องก็สามารถใช้ห้องน้ำด้วยความสบายใจ

รายการของเราแล้วไม่ได้รู้จักกันมาก่อนไม่ได้เป็นญาติไม่เป็นรายการเห็น
ไปสืบหามาเองว่าน้องเขาอยู่ที่ไหนอยู่จังหวัดอะไร
แล้วไปติดต่อแล้วก็สร้างห้องน้ำจนเสร็จเรียบร้อย

อันนี้ก็ทำให้เห็นว่าในสังคมของเรานะครับก็ยังมีรอยยิ้มเล็ก
มีความเอื้ออาทรมีความเป็นห่วงเป็นใยกันในสังคมนี้ยังมีอยู่จริง

วันนี้ก็มาถึงคิวของ นักสู้ชีวิตคนต่อไปของเรานะครับ
วันนี้เป็นผู้ชายกันบ้างเป็นสุภาพบุรุษ

คุณพ่อที่มีความรักในครอบครัวรักในภรรยาและรักในลูก
ชีวิตก็ลำบากส่วนจะลำบากยังไงขนาดไหนนะครับ
ชมภาพชีวิตของเขากันเลยครับ
ผมชื่อนายสุนันท์นำคุณดวงเพชรอายุสามสิบเก้าปี
บ้านก็อยู่อุดรอาชีพรปภบ้านที่ผมอยู่ทุกวันนี้ก็เป็นบ้านสังกะสีนะครับสร้างเอง
เช่าเขาอยู่ปีหนึ่งก็ห้าพันนะครับ
อยู่กับลูกแล้วก็แฟนสามคนพ่อแม่ลูกครับ
ลูกผมปัจจุบันอายุสี่ขวบแล้วแต่ยังพูดไม่ได้
หมอเขาบอกว่าพัฒนาการช้าสงสารเขามาก
ไปเรียนหนังสือก็เรียนไม่ได้จนมากครับ
เวลาผมหาเงินไม่ทันอะไรอย่างนี้ลูกชายก็อด
เคยอดปันแบบว่านมกล่องหนึ่งอะ
เคยกินกัน วันครึ่ง กินทีละน้อยก็ดึงออก
กินทีละน้อยก็ดึงออกจนหาเงินได้ค่อยซื้อใหม่ได้ครับ
สงสารลูกมากเขาต้องอดกับเราครับผม
เวลาเขาหิวเขาก็มาเกาะขาเราเขาไม่พูด

บางครั้งก็คุยกับแฟนหาเงินไม่ทันทำไงเนี่ย
นก็บอกไม่เป็นไรกินกล่องเดียวพอ
ฉันเป็นเมียของสุนันท์ เขาเป็นคนดีมาก
อดีตนี่เขาไม่พูดนะพี่เพราะเขาก็รู้อยู่ว่าเราเป็นมายังไง

ผมรู้อดีตของแฟนผมทั้งหมดแหละแต่ผมก็รับเขาได้
ผมไม่เคยรังเกียจแฟนผมเลยแม้แต่นิดเดียว
เพราะความสงสารเขาเขาไม่มีใครเลย

เราก็พากันไปเก็บกระป๋องเบียร์ตามร้านเบียร์นะ
มีพี่คนหนึ่งบอกว่าเอ้ยขึ้นไปร้องเพลงบนเวทีนี้

เคยกินยาเคยทำร้ายร่างกาย

ปัญหาเรื่องลูกก็พอหนักใจแล้วมาปัญหาเรื่องแฟนอีก

หมอบอกว่าต้อง เขียนใบส่งตัวไปกรุงเทพ

พอรู้ว่าเครื่องเราก็เลยไปหาหมอ

หนูก็เห็นเขาเอายามาให้หนูอยู่สามอย่าง

ไม่งั้นมันจะซึมเข้าสมอง

หมอขอนแก่นเขาก็วิจัยออกมาว่า
มันไม่ใช่เชื้อราที่รุนแรง
รักษาได้และสามารถมองเห็นได้
ถ้าเกิดเรามีตังค์รักษาแล้วเราไปรักษาต่อเนื่อง
ตอนนี้ก็ตาข้างซ้ายก็เป็นอยู่

สงสารเขาครับถ้าเป็นแทนได้
ผมจะเป็นแทนลูกแทนเมียผมเลยครับ
ครับก็เป็นอีกครอบครัวหนึ่งนะครับ

คุณสุนันรอปภคนยากบากบั่น
เพื่อลูกและเมียครับ

ในเครื่องแบบรักษาความปลอดภัย
รอปภเต็มยดเลย

ครับ อันนี้เป็นประจำที่ไหนครับ

อันนี้เป็นชุดที่ใส่ทำงานปกติ
วันนี้ก็ไม่ได้มาคนเดียว
กำลังใจที่สำคัญของพี่สุนัน

ขอต้อนรับคุณภรรยาแล้วก็คุณลูกด้วยนะคะ

คุณสุนันภรรยาคุณสุนันคือ

คุณ เฟื่องฟ้าและน้อง เฟื่องฟ้า

น้องเพชรนะฮะคุณเฟื่องฟ้ากับน้องเพชร

คุณสุนันตอนนี้เอาจริงเลยที่ห่วงที่สุดเลยคืออะไรคะ
ห่วงคือลูกอย่างหนึ่งแล้วก็แฟนอย่างหนึ่งครับผม

ขวบซึ่งปกติแล้วเด็กสี่ขวบจะต้องพูดได้แล้ว

หมอก็บอกว่าพัฒนาการช้าต้องมาหาหมอเรื่อย
ตอนนี้ผมก็เลยบอกไปถามเขาอีกทีก็บอกว่าเป็นผังผืดใต้ลิ้นครับ
ก็พาไปหาหมอเขาบอกแนะนำให้ไปตัดเลย

ตัดพังผืดที่ที่ใต้ลิ้นเนี่ยนะครับ

พอตัดเสร็จปุ๊บลูกก็ไม่พูดครับ
เรียกคำเดียว โอ๊ะโอ๊ะคำเดียวเลยครับ
มันไม่เป็นภาษาครับแต่เวลาเขาคุย มันรัวไปเลย

อยู่กันสองคนกับคุณแม่กับคุณพ่อก็ไม่พูด

ก็เขาก็มาดึงขาเราครับมาดึงขาดึงแขนเราอยากกินอะไรก็มาดึงพ่อไปครับ

คือในวันที่ไม่มีเงินซื้อนมให้ลูกเนี่ยบอกลูกว่ายังไงเราไม่มีนมให้ลูก
บอกว่าต้องอะไรกระป๋องหนึ่ง กินทั้งวันเลย

คือให้กินนิดนึงแล้วก็ดึงออกดึงออกอย่างนี้แหละฮะ

เอาน้ำใส่เยอะครับ คือให้ให้มันมีกินไปทั้งวันให้ได้ ไม่ให้หมดไปทีเดียว ครับ ครับ
ทีนี้นี่คือเรื่องลูกน้องเพชรทีนี้มาถึงเรื่องคุณภรรยาบ้าง
ภรรยาเรานี่มีอะไรบ้างที่คุณพี่เป็นห่วงนะตอนนี้ไม่สบายเป็นอะไรบ้างคะ
ว่าแรกเขาปวดตาเขาแบบเขาคันนะพี่
เขาเลยเอามือขยี้จี้อย่างเงี้ย แล้วมันเป็นหนองขึ้นตาเลย
ผมพาไปหาหมอที่โรงพยาบาลเขาบอกว่าเนี่ยต้องเขียนใบส่งตัวนะเอาไปฟอกตาออก
ผมเลยบอกอุ้ยคุณหมอควักตาเลยเหรอเขาบอกต้องควักนะเนี่ยเป็นเยอะแล้วนะเนี่ย
เป็นกี่วันกี่ไอ้นั่นน่ะถึงเพิ่งมาผมก็เลยบอกโอ๊ยผมเพิ่งเปลี่ยนสองวันเองนะพี่
ป่านนี้เจอแล้วป่านนี้แหละเขาบอกติดเชื้อร้ายแรงมาก
อันนี้คือโรงพยาบาลแรก โรงพยาบาลแรกครับผม ค่ะ
ผมเลยคุณหมอไม่ได้หรอก ผมบอกอย่าอย่าทำเลยถ้างั้นส่งผมไปขอนแก่นนะ
เขาก็บอกเออทั้งนั้นก็ได้เขียนใบให้แล้วก็ส่งตัวไป
ก่อนส่งตัวเนี่ยมันปวดบวมหมดเลยแหละครับปวดเป็นน้องเต็มตาเลย
คราวนี้พอไปถึงหมอนู่นหมอนู่นเขาก็เอาทางตาออกแล้วก็จิ้มจิ้มจิ้มน้องก็แตก

แล้วก็เอาเข้าในห้องฉุกเฉินห้องฉุกเฉินเข้าไปผ่าอยู่ประมาณสี่ชั่วโมงมั้ง
แล้วก็ออกมาตาแฟนผมก็เป็นอย่างนี้
หลังจากที่ถ่างแล้วเจาะหนองออกเสร็จแล้วเป็นอย่างนี้
ขั้นตอนต่อไปที่หมอบอกให้เราทำคืออะไรพี่
ถ้าไปตรวจต่อเนื่องนี่คือรักษาต่อเนื่องนี่มีสิทธิ์หาย
ตั้งแต่ไปนี่ไปแรกๆสองเดือนสามเดือนแรกนี่ไปเพราะว่ายืมเงินนำพ่อแม่มานะบัดนี้ก็พ่อแม่เพิ่ น ค่ะไป ครั้งหนึ่งค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่ครับ ต่อครั้ง หกพันค่ะค่ารถค่ากินนำ แล้วคุณเฟื่องฟ้าเนี่ยเคยเครียดถึงขนาดคิดฆ่าตัวตาย เหรอครับเพราะเรื่องอะไรมั่งครับมันมีเรื่องอะไรมั่งนอกจาก อืม ผูกคอตายก็ผูกแฟน มาช่วยทัน
เรื่องนี้แล้วเรื่องอะไร เราปรึกษาใครพอปรึกษาแล้วมีแต่คนทับถม ทับถมแล้วก็ปรึกษาพ่อแม่คือเราไม่โทษพ่อแม่หรอกนะ พ่อแม่ไม่รู้ว่าเราลำบากแค่ไหน ครับ
คือพูดง่ายแต่ก่อนหนูมาอยู่กับคนนี้

ไม่เคยรู้ว่าลูกมีผัวเป็นรอปภ.

ผมก็กอดแฟนไว้เนอะ แล้วก็ไปเอาเชือกออก

วันนี้คุณสนั่นก็มาเป็นนักสู้

มารายการของเรา

เอาไปเป็นทุนสู้ชีวิตสูงสุดเลยนะครับ

ถ้าร้องได้ถึงสิบเพลงแล้วไม่ผิดเลย
ครับ ครับ ตอนนี้ผมจะถามคุณชนะล่ะครับ

มารายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่ง

เงินทุนเอาไปสู้ชีวิตจากรายการของเรา

แสนหนึ่งครับ หนึ่งแสนบาท ค่ะ

ตั้งใจเอาไปทำอะไรบ้างฮะ
คือเอาไปรักษาแฟนแล้วก็ลูกครับ
เหลือก็เอาไว้ทำทุนบ้างครับ

มีเพื่อนเป็นเพลงแน่นอนเพราะว่าอาชีพนี้เนี่ยต้องอยู่ยามเฝ้าเวร
ต้องฟังเพลงแน่นอน นะฮะ ก็มีเวลาได้ฟังเพลงเยอะ ผมว่าครับผม ครับ
เพราะว่าช่วงที่เฝ้ายามอยู่ก็คงจะฟังก็คงไม่มีใครนั่งเฉยแล้วฮะ นะครับ
วันนี้อดนอนมาป่ะฮะ นิดนึงอยู่ครับ
เหรอฮะเพิ่งออกกะมาเลยครับ อันนี้ผมเป็นห่วงตรงนี้
เป็นห่วงตรงนี้เพราะว่ามันจะต้องร้องโดยที่ไม่ผิดเลยแม้แต่คำเดียวนะครับ
เพราะฉะนั้นมีสติให้มากกับตรงนี้นะครับเราเป็นห่วงเรื่องสุขภาพร่างกายด้วย
ครับผม นะครับ พร้อมไหมครับ พร้อมครับ
มาเริ่มกันที่เพลงที่หนึ่ง เพลงนี้มีมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่หนึ่งมาเลยครับ
เพลงนี้เป็นเพลงที่หนึ่งนะครับผู้แข่งขันทุกคนจะต้องร้องเพลงนี้ไม่มีสิทธิ์หยุดนะครับ
แต่ตอนนี้เรามีตัวช่วยให้เผื่อแบบว่ามันจะไม่มั่นใจ
ถ้าพร้อมแล้วมาตอบผมก่อนนะครับ
มีทั้งหมดหกแผ่นป้ายเลือกใช้ได้สามแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขัน
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ลูกทุ่งสู้ชีวิตร้องได้ให้ล้านไม่ใช้ครับ

เพราะฉะนั้นต้องร้องให้ถูกร้องให้ชัดนะครับ
อย่าคุมเคลือด้วยจนกว่าดนตรีจะหยุดไปเอง
อย่าร้องหยุดก่อนดนตรีนะครับ
เอาละครับมาถึงเพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่งเพลง มาครับ

สวัสดี

เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้อง
ที่นี้ไม่มีเงินทอง
มารองรับความลำบาก
ในแต่ละวัน
พี่นั้นต้องทำงานหนัก
ถ้าไม่มีใจรัก
ใครหนอจะร่วมทางได้
ปัญหามากมายพาใจอ่อนล้า ทั้ง
ทั้งไม่เกตนา
แต่ปัญหาก็มาจนได้
จึงอยากให้น้อง
ช่วยมองด้วยความเห็นใจ
อุปสรรคจะมีเท่าใด
ขอใจเรายิ้มให้กัน
ลำบากยากเข็น

เย็นขอให้เห็นหน้า
เมื่อเจอปัญหา น้องอย่าตัดสายสัมพันธ์
อยู่เป็นแรงใจ
เติมไฟให้กันและกัน
เพียงเรามีเราเท่านั้น
สร้างฝันให้สมดังไฟ

น้องอย่าแค่สายตาคนมอง
อย่ามองเมื่อยามแพ้พ่าย
อย่าเพิ่งด่วนลา
เมื่อเจอปัญหาใดๆ
ยืนเคียงเพื่อคอยยิ้มให้เป็นยาชุบใจคนจน น้ำเสียงลีลา เหลือ เกิน ไม่ ธรรมดา คือตอนร้องเพลงนี่สลัดความทุกข์ความเครียดออกไปหมดเลยนะพี่นะ
เปล่งออกมาด้วยความสุข เหมือนมันตรงกับชีวิตเราอะเนาะพี่เนาะนะคะเหมือนร้องให้แฟนฟัง เออโอ้โหถอนหายใจ
ยาวเหยียดเป็นยังไงเป็นยังไงตบอกเลยเป็นยังไงอาการเป็นยังไงไหนเล่าให้

จะวิ่งไหมอยากจะแบบฮึบฮึบซะหน่อยไหมเอาสิเอาเอาคลายเครียดเอาทำอะไรก็ได้เพื่อความคลายเครียดเอา นะ เอาละครับผ่านไปแล้วสำหรับเพลงแรกของคุณสุนันท์นะฮะมาดูกันครับ สำหรับเพลงที่หนึ่ง มูลค่า หนึ่งหมื่น บาทนะครับคุณสุนันท์ร้องได้
ผิดครับ สำหรับเพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่า หนึ่งหมื่น บาท